อีกไม่กี่วันก็เป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
หลายคนก็มีในใจแล้วว่าฉันชอบอะไรไม่ชอบอะไร
บางคนก็กำลังหาซื้อลอตเตอรี่กันอยู่
ต้องเตือนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
ถึงแม้มันจะใกล้ที่จะออก
บางคนคิดว่าซื้อใกล้จะออกใกล้แผงหมด

สลากปลอมก็มีอย่างที่ปฐุมธานี

แปดสิบบาทเฮ้ยมันถูกจังเลย มันหายาก
คือจริงแปดสิบบาทมันคือราคาที่คุณต้องขายนะ

แต่ว่ายิ่งช่วงใกล้สลากออกเนี่ยโอ้โหไม่แทบไม่เจอเลย
อย่างต่ำก็ร้อยร้อยอันนี้เขาปั่นไปขายแปดสิบบาทชาวบ้านเห็นใกล้จะหมดด้วย
ราคาก็ถูกก็เหมากันเกือบหมดแผงนะฮะ

เต็มไม้เต็มมือสุดท้ายปลอมทั้งแผงเลย
โอ้โหได้เงินไปสองพันกว่าบาทจากชาวบ้านนะคุณผู้ชม
สุดท้ายชาวบ้านก็รวมตัวกันเอาสลากไปให้ตำรวจดู

อันนี้คือนายสนทิชูบุญนะอายุห้าสิบเอ็ดปีพร้อมกับชาวบ้านอีกสี่คน
เดินทางเอาลอตเตอรี่ไปแจ้งความที่สพครองหลวง
เขาไปซื้อลอตเตอรี่มางวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์

เขาบอกว่ามันเป็นของปลอมคุณตำรวจช่วยตรวจสอบให้หน่อย

เช้ายี่สิบหกมกราคมมีผู้ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานมา

รวยเฮ่งเสี่ยงโชคกันไหมอะไรแบบนี้ก็ตะโกนเรียกลูกค้ากันไป
เขากับเพื่อนบ้านก็อยู่ที่หมู่บ้าน
สวนทองสิบตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวง
นะเขาบอกในแผงมันก็มีอยู่สามสิบกว่าใบเอาซะหน่อยไหมล่ะ
สักนิดนึงนะ ตัวเขาเองกับเพื่อนบ้านช่วยกันชวนกัน

เหมาหมดแผงใบละแปดสิบบาทควักเงินไป
ตัวเขาเองเอามา ยี่สิบหก ใบ
ไทยตรงอายุหกสิบห้าปีเพื่อนบ้านก็ซื้อมาสองใบ
ก็ได้แบ่งสลากที่ซื้อให้หลานไปอีกหนึ่งใบ
ซึ่งหลานชายบอกกับเธอว่าป้ามันของปลอมแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็บอกว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าก็เลยเอาไปบอก
ไปบอกตัวคนที่เหมาไปนี่แหละไปบอกทางด้านของคุณสนทิไป
ก็เลยทดสอบดูไปเปิดดูตามอินเทอร์เน็ตว่าเอ๊ะ
วิธีการตรวจสอบสลากปลอมว่าทำยังไงนะอะไรอย่างนี้นะ
ก็ทำตามในเน็ตที่เขาบอกมา
ก็เลยเอาน้ำไปหยดลงบนสลาก
หลังจากน้ำหยดไปแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลพบว่า
สีของสลากที่ซื้อเนี่ยมันจางแล้วลอกออกมาหมดเลยคุณผู้ชม
แน่นอนมันต่างจากสลากของแท้มันต้องไม่ลอกไม่หลุด

เห็นไหมอันขวาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยหมึกมันออก
เนี่ย เออมันคือสลักปริ้นต์อะ
อันนี้ของจริงมันก็ไม่ลอกเห็นไหมมันก็ เหมือนเดิมปกติ
ก็ทดสอบไปทดสอบมาเฮ้ยมันจางจริงอะ

คือซ้ายของเดิมของเก่านะที่มันถูกต้องของแท้

ก็เลยเปรียบเทียบกันเสร็จปุ๊บแน่ชัดแล้วว่าของปลอม
ก็เลยเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ที่สพครองหลวงเพื่อให้ตำรวจติดตามคนร้าย
ดำเนินคดีแล้วก็แจ้งข้อหาต่างนานาไป
แล้วก็เตือนให้ประชาชนต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ทางด้านของพันตำรวจโทสุชัยแสงส่องนะฮะเป็นรองผู้กำกับสพครองหลวง
บอกว่าได้มีการตรวจสอบแล้วเบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็เตรียมนำสลากอันนี้เนี่ย
เป็นของกลางส่งไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไป
จากนั้นจะให้ชุดสายตรวจแล้วก็สืบสวนลงพื้นที่
สอบอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่เอามาขายเนี่ยเป็นใคร
เอาของปลอมมาขายชาวบ้านแบบนี้นะ คือปัญหาคือปลอมยังไงทั้งแผงอะคุณ
เออก็คือปริ้นต์มาจากบ้านปริ้นต์มาจากบ้านแบบนั้นเลยหากินกันง่าย